ถึงในเรื่องของความโปร่งใสในหลายเรื่องนะครับ
แต่ว่าผลที่ออกมานั้นค่อนข้างสูสีนะครับ
โดยจากการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
มีผู้ลงคะแนนรับร่างรัฐมนูล
ที่จะเพิ่มอำนาจประธานธิบดีตุรกี
อยู่ที่ประมาณร้อยละห้าสิบเอ็ดนะครับ
ส่วนร้อยละสี่สิบเก้าลงคะแนนว่าไม่รับร่าง
แต่ถ้ากับเราไปดูในเชิงพื้นที่แผนที่นี้นะครับ

ซึ่งลงมติรับร่างมักจะเป็นพื้นที่ตอนในของประเทศนะครับ

ที่จะมีแนวคิดที่จะเป็นแนวคิดในเรื่องของอนุรักษ์นิยมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ส่วนพื้นที่ที่ไม่รับร่างก็คือสีม่วงครับ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ชายขอบของประเทศ
พื้นที่นั้นอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
รวมทั้งในเมืองใหญ่อย่างเช่นในกรุงอังการ่า

คนส่วนใหญ่ก็ลงมติไม่รับร่างรัฐมนูลด้วย
ซึ่งคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แถบนี้ก็เชื่อได้ว่านะครับ
เป็นคนที่มีแนวคิดค่อนข้างที่จะมีหัวก้าวหน้า
แต่ว่าทำไมทั่วโลกจึงต้องให้ความสำคัญในการลงประชามติครั้งนี้
ซึ่งผลที่ได้นั้นอาจจะกระทบต่อเสถียรภาพของประเทศ
คำตอบก็คือตุรกีถือเป็นประเทศที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในหลายๆด้านนะครับ

ถ้าเราดูจากแผนที่โลกก็จะเห็นว่าตุรกีนั้นตั้งอยู่ระหว่างสองทวีป
นั่นก็คือเอเชียติดกับแถบตะวันออกกลาง
ซีเรีย อิรัก อิหร่าน แถวนี้นะครับ
ส่วนอีกฝากนั้นติดอยู่กับทวีปยุโรป
สมยานามของตุรกีจึงได้ชื่อว่าเป็นสะพานเชื่อมของทั้งสองทวีป
จึงเป็นชื่อเรียกขานของประเทศนี้ครับ
ตุรกีนั้นมีประชากรอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ล้านคนโดยประมาณนะครับ
ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลาม
ซึ่งที่ผ่านมาตุรกีก็พยายามบอกประชาคมโลกมาโดยตลอดนะครับ
ตุรกีนั้นไม่ใช่รัฐศาสนา
แต่ก็มีหลายฝ่ายครับที่มีความกังวล
เนื่องจากในตุรกีมีกลุ่มการเมืองหลายกลุ่ม
กลุ่มก็ต้องการให้ตุรกีเป็นรัฐศาสนา
รวมทั้งประธานาธิบดีแอร์โดอานก็มีแนวคิดค่อนข้างที่จะโน้มเอียงไปในทางนี้ด้วย

ความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับชาติยุโรปหลายชาติยังอยู่ในภาวะระหองระแหงด้วยซ้ำ
แล้วก็ยังเป็นพันธมิตรสำคัญอีกชาติหนึ่งของสหรัฐอเมริกาด้วย
นั่นก็เป็นเหตุผลนะครับให้ในตุรกีมีหลายจุดครับที่เป็นพื้นที่ประจำการ
มีรายงานชี้นะครับว่าสหรัฐก็จะใช้ฐานกำลังจากที่มั่นในเมืองอิสเบีย
ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของตุรกีนั่นก็คือเมืองนี้
นะครับ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งนะครับก็คือเป็นเมืองอินเคอร์ลิก
ซึ่งก็อยู่ทางตอนใต้ของตุรกีเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ใช้ทั้งสองฐานนี้นะครับในการที่จะส่งกองกำลัง
ส่งเครื่องบินเข้าไปโจมตีในซีเรียนะครับ
ซึ่งก็เป็นจุดที่อยู่ติดกับชายแดนซีเรีย
ตุรกีนั้นมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เป็นอย่างมาก
ทั้งกับยุโรปที่เป็นเสมือนกันชนให้กับตะวันออกกลาง
แล้วก็เป็นที่มั่นสำคัญของกองกำลังชาติตะวันตก
สำหรับจัดการกับกลุ่มที่ไม่พึงประสงค์ที่อาศัยอยู่ในตะวันออกกลางนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าเกิดว่าบังคับใช้อย่างเป็นทางการ
ก็จะส่งผลให้กับผู้ชายที่ชื่อว่าเรเจป เทยิป แอร์โดอันคนนี้แหละครับ
ประธานาธิบดีตุรกีคนปัจจุบันนั้นเป็นผู้กุมอำนาจแทบจะเบ็ดเสร็จ
ชายคนนี้ครับมีบทบาทในการเมืองตุรกีมายาวนาน
เคยเป็นนายกรัฐมนตรีตุรกีนานถึง สิบเอ็ด ปี
ก่อนที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานธิบดีในปี สองพัน
หลายคนคงยังไม่ลืมความพยายามก่อการรัฐประหารโค้นล้มชายคนนี้
เมื่อปีที่แล้วนะครับจนเขานั้นเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
เขาเริ่มกระบวนการกวาดล้างผู้ที่เห็นต่างอย่างเด็ดขาดรุนแรง
มีผู้ที่ได้รับผลกระทบมหาศาลนะครับ
นอกจากนี้หลายคนยังวิจารณ์เขานะครับว่า
พยายามที่จะใช้ศาสนาอิสลามมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
เพิ่มคะแนนนิยมจนทำให้เขากลายเป็นที่ชื่นชอบของคนตามชนบท
บางคนก็เปรียบเปรยเขาว่าเป็นสุลต่านในสมัยจักรวรรดิออตโตมันนะครับ
แม้ว่าประธานาธิบดีแอร์โดอานจะพยายามปฏิเสธมาโดยตลอด
ผ่านการย้ำนะครับว่าเขายังเชื่อมั่นให้ตุรกีเป็นรัฐทางโลก
รัฐมนูญฉบับผ่านประชามติถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการ
เขาก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
แต่งตั้งผู้พิพากษาในสัดส่วนที่มากขึ้น
รวมทั้งการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็เอกสิทธิ์อื่นๆ
นอกจากนี้เขายังมีสิทธิ์เป็นผู้นำตุรกีไปจนถึงปี
หากเขาสามารถชนะการเลือกตั้งสองครั้งติดกันในอนาคต
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือความแตกแยกที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม
จะได้รับการสมานสร้างความปรองดองได้อย่างไร
ท่ามกลางการคุกคามของกลุ่มก่อการร้ายอย่างกลุ่มไอซิส
คงไม่มีใครนะครับอยากจะเห็นตุรกีต้องประสบกับชะตากรรม
เกิดสงครามกลางเมืองเหมือนกับซีเรียเป็นแน่
เพราะฉะนั้นแล้วจากนี้ไปครับต้องจับตามองตุรกีอย่างใกล้ชิด